ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะครับมาขีดเส้นใต้เมืองไทยกันนะครับ
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะพูดถึงประเด็นสำคัญอะไรฮะ
ขีดเส้นใต้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงที่แล้วเลย นะคะครับอ่าฮะ
ก็คือเกี่ยวกับกรณีพระธรรมชโย
โดยเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
จากการที่พระธรรมชโยนั้นไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหา
เป็นเพราะอะไรทำไมรวมทั้งอีกหนึ่งอย่าง
ที่วันนี้จะมาวิเคราะห์กันก็คือวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ
พรบคณะสงฆ์ว่าด้วยเรื่องของการสละสมณเพศ

ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันนะคะจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณบุ๊คครับ

ข่าวนี้ควรจะเป็นข่าวธรรมดาธรรมดา

แต่ว่ามันกลายมาเป็นข่าวใหญ่
และต้องจับตามองกันอีกอย่างน้อยวันนี้ทั้งวัน
เพราะเรื่องของธรรมกาย เป็นเรื่องของความขัดแย้งทางสังคมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ
คนในประเทศนี้แบ่งเป็นสามกลุ่ม
หนึ่ง กลุ่มที่นับถือเลื่อมใสพระธรรมกาย
ซึ่งก็มีมาก มากขึ้นทุกวัน
จะโดยอะไรยังไงนั้นไม่ต้องพูดถึง
กลุ่มที่ไม่เห็นด้วย กับธรรมกาย

ไม่เห็นด้วยอย่างเดียวไม่ว่าต่อต้านธรรมกายด้วย
นี่ก็เยอะ กับสามกลุ่มที่อยู่กลาง
ไม่ได้ไม่ได้รักไม่ได้นับถือไม่ได้ชอบและไม่ได้ต่อต้าน
ฉะนั้นพอเกิดเหตุขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องธรรมกาย
คนสองกลุ่มก็จะคิดต่างกันมาก
โดยเฉพาะกลุ่มที่นับถือศรัทธาที่เรียกกันว่าเป็นสาวก

ลักษณะที่เกิดขึ้นอย่างนี้ รัฐ ต้องเดินดีๆครับ
เพราะมิฉะนั้นแล้วมันจะกลายเป็นจุดชนวน
ความแตกแยกความขัดแย้งให้หนักเข้าไปอีก
เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติพระธรรมชโย ไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วได้ประกันตัวออกมาเรื่องก็จบ
แต่เนื่องจากว่ามีการแถลงว่าป่วยกระทันหัน บ้านหมุน
ถ้าคนเชื่อสังคมเชื่อว่าป่วยจริง

แต่นี่ลักษณะที่มันเกิดขึ้นช่วยไม่ได้เลยครับ
ที่จะทำให้คนเชื่อว่า จัดฉาก

ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สิครับว่า
หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้เกือบทุกฉบับ
มาในมุมใกล้เคียงกันหมดเลย
อีกฉบับหนึ่งลองดูหัวข่าวหลายฉบับ
จะรู้ว่าอารมณ์คนหนังสือพิมพ์ก็คิดยังไง
ยังมีอีกที่ออกมาในลักษณะว่า
ทั้งหมดเมื่อวานนี้เป็นการจัดฉาก
เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรกันแน่
เพราะฝ่ายที่ธรรมกายแถลงมาก็คือว่า
ท่านป่วยจริง เคลื่อนไหวไม่ได้จริง
แต่ว่าคนอีกเยอะที่เชื่อว่าเป็นการจัดฉาก
ถ้าเชื่อว่าเป็นการจัดฉาก
ก็ต้องเชื่อว่านี่คือกระบวนการท้าทายอำนาจรัฐ
แต่เป็นการท้าทายอำนาจรัฐ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ว่า
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะยังไงต่อ
ข่าวในช่วงเบรกแรกเมื่อสักครู่ ก็บอกว่าบ่ายนี้
บ่ายนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะแถลง
มีคำถามว่า ถ้าไม่ต้องมีหมายค้น

ถ้าไม่มีหมายค้นแล้วไปเอาตัวส่งฟ้องศาล

ถ้าพิสูจน์ว่าเจ็บป่วยจริง
ก็เคยมีตัวอย่างในลักษณะอย่างนี้มา
แต่ว่าภาพที่ออกมาเมื่อวานนั้นอย่างที่บอก

คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นการจัดฉาก
คนส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นการท้าทายอำนาจรัฐ
ถ้าสมมุติว่าไม่เอาตัวส่งฟ้องศาล
บรรทัศน์ทางกฎหมายในวิธีปฏิบัติ
จะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเพราะอะไร

ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดคือความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
ใครก็ตามแต่อยู่ภายใต้กฎหมาย
ก็ควรจะได้รับการปฏิบัติเหมือนกัน
ถ้าอรุมอร่วยและยกเว้นกับบางคนได้

ต่อไปจะต้องยกเว้นกันกรณีอย่างนี้หรือไม่

ถ้าไม่มีการยกเว้นเดินไปตามกฎเกณฑ์
ก็แปลว่าตำรวจไปขอหมายค้นจากศาล
ได้หมายค้นจากศาลแล้วก็ต้องไปที่วัดพระธรรมกาย
จะเข้าได้หรือได้ไม่ได้ก็ไม่รู้
เพราะว่ากระบวนการป้องกันตอนนี้แน่นหนามาก

ไม่มีใครเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าสมมุติว่าเอาตัวมาได้

ศาลก็ต้อง ก็ต้องมีการแจ้งข้อหา
และในเมื่อผิดข้อตกลงว่า คุณไม่ได้มามอบตัว

ก็ไม่ได้รับการประกันตัว

ก็ต้องเข้าห้องขังครับ
จะเป็นห้องขังประเภทไหนอะไรยังไง

แต่ว่าผมอยากให้ดูพรบสงฆ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
พรบสงฆ์มาตรายี่สิบเก้า
บอกว่าพระภิกษุรูปใด ถูกจับ
โดยต้องหาว่ากระทำความผิดอาญา

ไม่เห็นสมควรให้ปล่อยชั่วคราว

และเจ้าอาวาสวัดแห่งวัด

มิได้สังกัดใดในวัดใดวัดหนึ่ง

มีอำนาจจัดดำเนินการ
ให้พระภิกษุรูปนั้น
สละสมณเพศเสียได้
มาตราถัดมาคือมาตราสามสิบ

พระภิกษุรูปใดตามคำพิพากษา

ผู้มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติการ

ถ้าเดินกันตามกฎหมายจริง

มีกระบวนการมอบตัว
ประกันตัวออกไปเสียก็จบ
เพราะระยะเวลาที่จะต่อสู้คดีนั้นอีกนาน

อยู่ที่ผู้บังคับใช้กฎหมายครับ

ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายสำคัญที่สุด
สำคัญกว่าเรื่องอื่นใดทั้งสุด

ที่จะไม่ให้มีการเผชิญหน้า
ไม่ให้เรื่องนี้มันลุกขึ้นมาเป็นความขัดแย้ง

แต่ว่าควบคุมสถานการณ์ให้ได้
ระหว่างการรักษากฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์
กับการอารุมอร่วย ให้สถานการณ์มันผ่านพ้นไปได้
นี่คือโจทย์ใหญ่ของอัยการและ ดี เอส ไอ
และลำพังอายการ ดี เอส ไอ

รัฐบาลจะต้องเข้ามารับผิดชอบ
ว่าเรื่องนี้จะเดินยังไง
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดแบบ

รัฐบาลจะอยู่วงนอกไม่ได้ครับ
อยู่วงนอกไม่ได้เพราะนี่เป็นอำนาจรัฐ
กับฝ่ายที่ถูกกล่าวหาว่า กระทำความผิด
เรื่องนี้จะจบยังไงบ่ายโมงวันนี้

ฉะนั้นให้ติดตามเรื่องนี้อย่างมีสติ
ผมถึงบอกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง
บางทีมันเป็นเรื่องขึ้นมาได้เพราะทิฐิ
ข่าวนี้ไม่เล็กอย่างที่พลเอกประวิตรคิดหรอกครับ

ครับ ค่ะต้องติดตามกันโดยเฉพาะเรื่องของหลังจากนี้

เปอร์เซ็นต์การประกันก็น้อยลงและต้องติดคุกเลย
และแถมเจ้าหน้าที่พนักงานมีสิทธิ์ตามพรบคณะสงฆ์
ที่จะดำเนินการสละให้สละสมณเพศ
ก็ติดตามไทยรัฐก็จะมีข่าวระยะเป็นระยะระยะนะครับ ครับใช่ ค่ะครับ
ขอบคุณการขีดเส้นใต้วันนี้นะคะจากคุณ สุภาพค่ะ ครับแต่